เรื่องนี้เป็นเรื่องน่ารักอีกเรื่องหนึ่ง
คนในโลกโซเชียลเขาแชร์กันอยู่นะครับ
เขาบอกว่าเคยเห็นแกรป
หรือว่าคนที่ขี่รถจักรยานยนต์ส่งของ
ก็ประชาชนหันตัวมาเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์ส่งของมากยิ่งขึ้นนะครับ

กัปตันเครื่องบินนะฮะก็ขี่รถจักรยานยนต์ส่งของ
แต่คราวนี้นี่เลยครับเป็นทหาร
ลายพรางสีเขียวบ้างแหละชุดเครื่องแบบทหารบ้างแหละ
แต่กลายเป็นคนส่งของไปแล้ว

โดยพลตรีทวีศักดิ์วงทวีทรัพย์ผู้บัญชาการมณฑนฐานบกที่ สามสิบเก้า
ใช้รถจักรยานยนต์สิบคันนำข้าวสารอาหารแห้ง
ออกเดินทางเข้าไปบ้านเรือนประชาชนในทุกถนนหนทางเลยนะฮะ
แล้วก็ส่งความสุขแจกจ่ายให้กับประชาชนถึงมือเลยนะครับ
โดยเฉพาะในพื้นที่ห่างไกลคุณดูสิ
แล้วก็พื้นที่ที่เข้าถึงยากแต่ทหารไม่ย่อท้อ
ขี่จักรยานยนต์แล้วก็
บึงรถเข้าไปหาประชาชนไปมอบข้าวสารอาหารแห้งให้นะครับ
ก็นี่ที่ตำบลบ้านคลองนะที่อำเภอเมืองพิศนุโลก
ถือว่าเป็นการเปิดปฏิบัติการเพิ่มเติมจากการจัดชุดทหาร
ที่ต้องเดินเท้าเข้าหมู่บ้าน
ชุมชนรอบค่ายสมเด็จพระนเรสวนมหาราชนะครับ
เพื่อที่จะแจกมอบถุงยังชีพอาหารแห้ง
บรรเทาความเดือดร้อนให้ประชาชนที่รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า
ก็ผู้บัญชาการมณฑนฐานบกที่สามสิบเก้า
สร้างสรรค์กิจกรรมนี้ขึ้นมาจากจุดเริ่มต้น
จากน้ำใจเล็กเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
พิศนุโลกที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะครับ
ในเบื้องต้นได้ช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบ
แล้วก็เป็นผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุไปบางส่วนแล้ว
โดยจัดให้น้องทหารต้นแบบขับขี่รถ

แล้วก็ วิ่งแล่นเข้าไปในเส้นทาง

และทางที่เป็นดินเป็นโครนชุ่มแฉะไปด้วยฝน

แต่ขอให้ไปถึงบ้านของพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริงนะครับ
น่าจะใช้เป็นรถจักรยานยนต์แทนม้าแบบนี้เนาะไปหาถึงที่

ช่วงนี้โควิดนะครับดูแลสุขภาพ

ทางกองทัพบกที่เข้ามาช่วย
แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่ที่เข้ามาช่วยค่ะ
เพราะว่าตอนนี้สถานการณ์โควิดไปทำงานก็ไม่ได้อยู่บ้านค่ะ
นี่แหละฮะเดินเท้าก็เดินเข้าไป

หรือจะขี่รถจักรยานยนต์ลุยเข้าไปแบบนี้ก็ทำได้ทั้งสิ้นนะฮะ

ผู้บัญชาการมณฑนฐานบกที่สามสิบเก้าเปิดเผยต่อนะครับ
ว่าตอนนี้สิ่งที่ทางมณฑลดำเนินการช่วยเหลือประชาชน
ก็คืออีกเรื่องหนึ่งจัดรถครัวสนาม
ทำอาหารปรุงสุกแจกฟรีเลย
ตลอดเดือนเมษายนส่งชุดทหารต้นแบบ
เดินเท้าแจกถุงยางชีพให้กับชุมชนรอบค่าย
ส่งอาหารแห้งถึงบ้านพี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนจริง

ว่าจะดำเนินการแจกจ่ายชุดอาหารแห้งน้ำดื่ม
ให้ครบทั้งเก้าอำเภอของจังหวัดพิศนุโลกเลย
เพราะสิ่งที่อร่อยที่สุดคือข้าว
สิ่งที่งดงามที่สุดคือน้ำใจคน
โอ้โหผู้บัญชาการมณฑนฐานบกที่สามสิบเก้า

นี่เอาจริงคือประชาชนเขาจะมาต่อแถว
เพื่อรับถุงยางชีพรับอาหาร
ก็คงลำบากเพราะดูแต่ละบ้านก็อยู่ในพื้นที่

ท่านผู้การมณฑลจัดบิ๊กไบท์หน่อยไหม